กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมมาติดตามข่าวของคู่รักสุดติดอย่างสายป่านและอาเบ
ก่อนหน้านี้หลายคนคงได้ติดตามรายการรายการหนึ่งถึงเส้นทางเรื่องราวความรักของ ทั้งคู่ค่ะคุณ
กว่าจะได้มาเจอกันคนหนึ่งเป็นซุปตาอีกคนนึงเป็นแฟนคลับ
พอมาพบรักกันเนี่ยหลายคนก็ให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมในความรักของทั้งคู่
ปกติลงรูปคู่ไปไหนมาไหนมีรูปตลอดแต่ว่าพักหลังนับมาเกือบจะเดือน หายไปเลย ค่ะคุณ
ว่ามีความผิดปกติผิดปกติในความสัมพันธ์กันแล้วสำหรับคู่นี้
อย่างที่บอกไปรูปคู่ไม่มีอะไรก็ไม่อัปเดตนะคะและอีกอย่างหนึ่ง
สายป่านเองก็มีการโพสต์ข้อความเศร้าอยู่เสมอค่ะซึ่งไม่ต้องเสียเวลาเดากันไปนะคะ
แน่นอนว่าตอนนี้เลิกกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเลิกกันเพราะว่าเหตุผลอะไร
สายป่านบอกตอนนี้ยังไม่พร้อมบอก
พร้อมบอกเมื่อไหร่เธอยินดีจะบอกให้ทุกคนฟังนั่นเองนะคะ
กว่าจะมาเจอกันเนี่ยเขาไปทำงานที่จังหวัดเชียงใหม่
สายป่านนะคะส่วนอาเบเนี่ยเป็นคนเชียงใหม่อยู่แล้ว
แล้วก็ไปเจอกันแต่ว่าความเป็นแฟนคลับของอาเบเนี่ย
ฉันยอมใจจริงนะตามกดไลค์ทุกรูปตามคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์
เพื่อหวังว่าสายป่านจะได้เห็นเพราะตัวเองคิดตลอดว่าสายป่านเป็นดารา
แต่ท้ายที่สุดแล้วความพยายามความอดทนของอาเบเนี่ย
ก็ทำให้สายป่านได้เห็นแล้วก็ทั้งคู่ได้มาคบกัน
แต่ทำให้หลายคนช็อกหัวใจอยู่เหมือนกันคุณว่า
ความสัมพันธ์น่ารักของทั้งคู่เนี่ย
หนุ่มคนนึงที่มีรอยสักเต็มร่างกายแต่จริงแล้วหัวจิตหัวใจเขาเป็นคนน่ารัก
ก็เลยอยากจะรู้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นก็ต้องรอสายป่านออกมาพูดเรื่องนี้กันอีกครั้งแล้วกันนะคะ